กลับมาช่วงนี้นะคะมาติดตามข่าวสารในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ
ตอนนี้ในโลกออนไลน์เขามีการแชร์คลิปหนึ่งนะคะ
เป็นเหตุการณ์วัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะวิวาดกัน
ส่งท้ายช่วงเทศกาลสงกราน
แล้วจะบอกว่าคือทะเลาวิวาสกันกลางถนนสักประมาณยี่สิบคน
ไม่สนใจหน้าอิดหน้าพรมเลยนะคะ

ผู้ใหญ่บ้านเข้าไปห้ามก็ไม่สนใจค่ะคุณผู้ชม
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
โดยพลเมืองดีที่เขาขับรถผ่านไปบริเวณจุดเกิดเหตุ
เขาสามารถใช้กล้องหน้ารถบันทึกภาพเอาไว้ได้
แล้วก็มาแชร์กันให้เราได้เห็นแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมดูลักษณะพฤติกรรมพฤติการที่มันเกิดขึ้นนะ

เขาจัดให้มีความสุขแล้วดูสิสิ่งที่มันเกิดขึ้น

คือไม่ใช่ลานที่ทำให้คุณมาชกต่อยกัน นะคะ นี่แต่เลี้ยว แตก
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งที่ชื่อว่าอรุณลักษณ์แสงเดช
ได้มีการโพสต์คลิปจากกล้องหน้ารถขณะที่กลุ่มวัยรุ่นสักประมาณกว่า ยี่สิบ คน

จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายประคำนางรอง
ใกล้กับแยกสุขสำรานหน้าหมู่บ้านกองพระทรายอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
วันเกิดเหตุเนี่ยคือเป็นวันส่งท้ายช่วงเทศกาลสงคราน
คือตอนที่เขาทะเลาะกันนะคุณ
ไม่สนใจรถที่สัญจรผ่านไปมาว่าเขาจะได้รับความเดือดร้อน
หรือว่าเขาจะโดนลูกหลงอะไรเลยค่ะ
ล่าสุดนะคะความคืบหน้าสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
วัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยก็ทยอยเดินทางมามอบตัวกับพนักงานสอบสวนแล้วสี่คน
เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนได้มีการทำการเปรียบเทียบปรับ
ฐานทะเลาะวิวาทบนทางสาธารณะพร้อมกับได้มีการตักเตือนแล้วก็ปล่อยตัวไป
เนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์ว่าได้รับบาดเจ็บ
หรือทรัพย์สินของเขาได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตำรวจคาดบอกว่าจริงแล้วน่าจะมีกลุ่มวัยรุ่นที่เหลืออีกสักประมาณสิบคนที่ก่อเหตุ
จะประสานมาทางตำรวจเพื่อที่จะมามอบตัวนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ประสานมาเนี่ยตำรวจบอกว่าหลังจากนี้ก็จะมีการออกหมายเรียก
พันธุ์ตำรวจเอกปียชาติสิริมณฑาภูมิกับสพประคำบอกว่า
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะแล้วก็ปรากฏออกไปตามโลกออนไลน์
อันนี้เนี่ย ภูมิกับบอกว่าถือว่าเป็นความสมัครใจทะเลาะวิวาทกันทั้งสองฝ่าย
จึงไม่ถือว่าเป็นผู้เสียหายแต่เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน

พนักงานสอบสวนจะเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษด้วยตัวเอง
จะได้มีการออกหมายเรียกผู้ที่ปรากฏตามภาพในคลิปนี้
มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็จะดำเนินคดีฐานทะเลาะวิวาทบนทางสาธารณะต่อไปค่ะ ดูเรื่องทะเลาะวิวาทในช่วงเทศ